ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงมวยคู่ที่ ห้า หรือคู่เอกของเรานั่นเองนะครับ
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เอาละครับเราไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอเถินนะครับ จังหวัดลำปางจากค่ายแก้วสำริด
ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไฟต์นะครับ ชนะ หนึ่งร้อยสาม ไฟต์เสมอ หก ไฟต์
และแพ้ สี่สิบห้า ไฟต์นะครับ
ฤทธิ์แก้วสำริ
ด
มาทางด้านในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ

ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ไฟต์ชนะ สามสิบเอ็ด ไฟต์แพ้ ยี่สิบ
เจ็ด ไฟต์ครับ Fighting.
ขอบคุณครับ
วังน้ำเย็น เอฟ เอ กรุ๊ป
เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วครับ
โอ้หล่อพิฆาตจากริมฝั่งโขงครับ
วังน้ำเย็นเอฟเอกรุ๊ปศิลักษ์ของเสียเหลี่ยม

คู่ต่อกรของเขานั่นก็คือฤทธิ์แก้วสำริดครับ
ทั้งคู่มีดีกรีแชมป์ติดตัวมาทั้งคู่ครับ

จากอำเภอเถินจังหวัดลำปางวัย ยี่สิบหก ปี
นายณัฐกิจติ๊บปะละวงครับ

ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ
ล่าสุดเสมอกับมหาศาลพบธีรธรรมครับ
จากค่ายมวยแก้วสำริดครับ โดยพ่อเลี้ยงสีเมืองสิงห์สวนเงินหรือว่าคุณอนันต์จันทิพย์ครับ ถือว่าเป็นค่ายมวยเก่าแก่และคุณภาพของประเทศไทยเลยครับสำหรับ
มวยเข่าที่ได้ชื่อว่า
แข็งแรงแข็งแกร่งระดับประเทศครับ

จากพลพิสัยหนองคายวัย สิบแปด ปี
ต้องบอกว่านี่คือคู่มวยที่
แฟนมวยนั้นให้ความนิยมเลยครับ
โอ้โหวันนี้ได้รับเกียรติจากเสี่ยเรียม

โดยมี ทางฝั่งของ พี่ต๋องนะครับ
ก็คือสุรพลประสิทธิพันธ์นะครับ
วันนี้ทีมงานแก้วสำลิดนี่ส่งทีมงานมาครับ
เพราะว่าคุณ ศรีเมือง หรือว่าอนันต์จันทิพย์นี่ อนันต์จันทิพย์
กับน้องเอ็มอานนท์จันติ๊บติดภารกิจครับ

หล่อพิฆาตริมฝั่งโขงจากหนองคายครับ

ต้องบอกว่าชิงทุกครั้งนี่ได้ทุกครั้งนะ

ในอดีตเนี่ยอาจจะมีค่ายมวยลูกพระบาท
ทำมวยเข่าที่ชื่อว่าเก่งที่สุดในโลก

แต่ปัจจุบันต้องยกให้กับ เอฟ เอ Group ครับ
ด้านล่างผมยังเหลือไปเห็นทางด้านเจ้าโยธิน

ค่ายของแก้วสำลิดนั้นต้องบอกว่าเป็นมวยค่ายที่สร้างมวยหมัดได้ดีที่สุดในโลกเหมือนกัน
เอาละครับหมัดกับเข่าวันนี้ดูครับ
ในอดีตของแก้วสำลิดมีทั้งฤทธิจักรแล้วก็อนุวัฒน์ครับ

ต้องบอกว่าตำนานของแก้วสำริดนี่มีการสืบทอดมายาวนานแล้วครับ
ต้องหากพูดถึงดีกรีนี่
สองค่ายนี้ถือว่าระดับประเทศครับแชมป์นี่

โอ้โหแล้ววันนี้มาเจอกันเองมาดวนกันเองครับ

ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วครับ
ขวาหน้าของวังน้ำเย็นโอ้

เก่งครับเดี๋ยวดูครับวันนี้เจอรุ่นพี่
ขณะที่ฤทธิ์นั้นมีหมัดพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว สายวัดระยะแล้วต่อยหมัดหนึ่งสองเล่นงานบริเวณลำตัวครับมา ดูครับหมัดกาเข้าแล้วครับวันนี้พิสูจน์
วางด้วยแข้งขวาครับนี่ครับ แม่วันนี้มายืนกาดซ้ายครับ
ดูครับวังน้ำเย็น วางด้วยแข้งขวา ฤทธิ์นั้นพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับตามสไตล์ของมวยหมัด

รูปร่างของวังน้ำเย็นอาจจะดูไม่มีกล้ามเนื้อครับอาจจะตุ้ยนุ้ยไปหน่อยครับ
แต่เป็นประเภทอ่อนนอกแข็งในครับ
โอ้แล้วเป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับ
และแก้ไขสถานการณ์ได้ดีอย่างที่คุณจิ้งเรียนท่านผู้ชมเลยครับวังน้ำเย็น
พอวงนอกแพ้นี่แกมีวงในครับ
วงในนี่ยังไม่ทำการครับเดี๋ยวดูครับ
เคยปั้มกับเพชรบุญชูมาแล้วครับ
เพชรบุญชูนี่ช่วยสอนในเรื่องวงใน
โอ้ฤทธิ์นั้นพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าแล้วครับ
จังหวะฟันศอกซ้ายของวังน้ำเย็นนั้นพลาดครับ
จังหวะหลุดจังหวะหลวมครับ ความเก่ากระดูกประสบการณ์เป็นรองทางด้านฤทธิ์ครับ
ขวาครับดูครับแล้วสับล่างอีกที ฤทธิ์นั้นมีกระแทกหมัดแย็บขวาแล้วก็พยายามจะเปิดการ์ดของวังน้ำเย็นครับ
ขยับ ลิ้นต่อยลำตัว แล้วนี่ครับใช้เหลี่ยม
เป็นรางวัลแห่งความพยายามนะครับดูภาพช้าครับ
ฤทธิ์นั้นพยายามจะเล่นงานฐานล่างแล้วก็ต่อยหมัดก่อนนะครับ

เปลี่ยนการแล้วครับทางฝั่งของวังน้ำเย็น

ขยับเล่นงานบริเวณลำตัวครับเจอแข้งขวา

โอ้โหดูครับจังหวะต่อยแล้วเจอศอกสวน เอาคน
ละดอกคนละทีครับวังน้ำเย็นปักด้วยศอกขวาฤทธิ์นั้นพยายามจะต่อยซ้ายบริเวณลำตัว
จิ้มลำตัวอีกแล้วครับอ้าวอีกแล้วครับแม่ตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้

วังน้ำเย็นอ้าวแล้วเสียบด้วยเขาขวา
คนละดอกคนละทีครับหมัดกับเข่า

ดูครับฤทธิ์แกเลือกต่อยเลยครับ

ขยับโอ้ฤทธิ์พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วเจอแข้ง

ขนาบเข้าไปตรงบริเวณท่อนแขนเลยครับ
อ้าวโอ้ยมีอาการ หรือเปล่าครับวังน้ำเย็นโอ้ย

โอ้โห รับเยอะๆนี่ครับอย่างที่คุณจิ้งเรียนท่านผู้ชมเลยครับแม่
ลองของอย่างนี้นี่ไม่เป็นผลดีเลยครับ
ฤทธิ์เบียดเข้ามาวังน้ำเย็นพยายามจะสวนด้วยศอกขวา
เอาละครับ ดูครับแม่ยังเป็นฝ่ายรับครับ
หมัดกระศอกขยับเข้ามาโอ้ยเจาะล่าง
เอาครับของถนัดตัวเองไม่ใช้ครับวงในครับวังน้ำเย็น
พยายามจะปักศอกสวนครับ
ฤทธิ์ขยับเข้ามาวังน้ำเย็นไม่หนีเลยครับ
ขยับวางขวา โอ้โห โอ้เสียไปหนึ่งนับ
แล้วมีอาการครับดูครับโอ้ยต้นขาขวาครับ
ฤทธิ์ซ้ำเข้าไป โดนเมื่อไหร่มีอาการเมื่อนั้นครับ
พยายามจะเก็บให้ได้แล้วครับฤทธิ์เร่งเกมเจอแข้งขวาคืน
เอาละครับวังน้ำเย็น อ่า ฤทธิ์เบียดเข้ามา

ขยับเข้ามาเสียบด้วยเขาขวาเอาแล้วครับ

โอ้โหเอาคืนครับจิ้มลำตัวฤทธิ์สวนคืนเข้ามา
วังเย็นเกาะในแทง แทงด้วยเข่าขวาเอาเลยครับ โอ้ เอาโอ้

เสียบขวาเอาขยับมา เสียบขวา
ฤทธิ์โอ้โหดูครับศอกขวา
วางแข้งขวาอ่าฤทธิ์พยายามจะเจาะล่าง
เจาะล่างคนละ ดอกคนละที โอ้ โอ้ยมีกระเพกครับ
เอาอีกแล้วครับโอ้ทีใครทีมันครับ
โอ้โหมันจริงๆครับ
วังน้ำเย็นพยายามจะเบียดพยายามจะเอาคืน
วางแข้งขวาสวนโอ้โหเนื้อบริเวณ
เหนือเข่าทางด้านขวาของวังน้ำเย็นนั้นแดงเป็นปื้นเลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นห้อเลือดเลยครับ
กระเพกแล้วครับอ่าครับฤทธิ์เห็นช่องครับ
อ้าวพยายามจะสับซ้ำเข้าไปวังน้ำเย็นเข้าใน

วางวางแข้งขวาขยับเข้ามาทีบขวา

อ่าจังหวะเกี่ยวเสียบซ้าย
เสียบซ้าย เสียบขวา
เสียบขวาโอ้ หมดยกที่สองครับ

กลับมาติดตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับนี่คือคู่เอกนำรายการ
โอ้โหอัธรสแห่งความมันต้องบอกว่าเกินร้อยจริงครับ
เสียไปหนึ่งนับครับสำหรับวังน้ำเย็นแต่ปลายๆครับ
แกมาเร่งเครื่องเอาคืนครับ

แต่เอาคืนได้สะสมจริงๆ โอ้โห
เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ

มีอาการและลงโทษเลยครับฤทธิ์

แล้วดูครับลูกเตะขา

มาชกกลางวันครั้งแรกครับ
ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบครับ

ระยะทำการของวังน้ำเย็นนั้นเข่าแต่ระยะทำการของฤทธิ์นั้นหมัดครับ
หมัดกับแข้งของฤทธิ์นี่ทั้งหนักทั้งแรงครับ
ความเย็นเสียบด้วยเขาขวาแ ทงเข่า ขวาอีกทีขยับ เข้ามา
โอ้โหเป็นฝ่ายขยับแม่ฤทธิ์พยายามจะตบด้วยฮุกขวา และพยายามจะถีบไว้ครับ
วังน้ำเย็นเบียดเข้ามาไม่ยอมให้ฤทธิ์นั้นเตะเจาะยางโอ้แต่เจอเหลี่ยมเลยครับว่า
ต้นขามีปัญหาครับทำให้การยืนเนี่ยมีต้องบอกว่าไม่ค่อยดีครับ
โอ้แต่หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยแล้วครับอ่านี่ครับจังหวะเสียบขวา

เอาละครับเด้ง

อือหือ ความเย็นพยายามจะ

โหแต่เจอฤทธิถีบแล้วพยายามจะ
ล่างนี่ครับโอ้ย
กวาดลานเลยครับ
ถอนต้นรังเลยครับ

ต้องบอกว่าการชกกลางวันเนี่ยหลายๆคนไม่ชอบครับ

ต้องบอกว่าเจอสะ

มาแข้งขา

เสียบด้วยเขาขวาโอ้โหดูครับ

โอ้เจอเข้าไปสะ

เติมด้วยซ้ายครับ
ขยับมา

ล็อกในตี

มา

ตี ตี ฤทธิ์

กระชากไม่ได้ครับต้นขา

ฤทธิ์ ฝั่งน้ำเย็นก็

ตีถนัดครับ

แข้ง โอ้และครบ

ไทยไฟเตอร์ โอ้โหไล่
ทันไม่ทันครับ
เสียไปหนึ่งนับครับ

นี่ครับโอ้โหฮุกขวา

ล่างโอ้โห ถอนรากถอน

เสริมหักทิ้งลงไปครับรอบเย็นมากครับ

เสริมหักทิ้งลงไปครับรอบเย็นมากครับ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมาระเบิดความมันไปพร้อมๆกันกับรายการ
ไทยรัฐ ไฟเตอร์ มวยไทย